เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ

ตอนนี้เดินทางกลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
ก็เดินทางออกมาล่าช้าประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าบรรยากาศสดล่าสุดที่สนามบินสุวรรณภูมิจะเป็นอย่างไรนะ
ตอนนี้เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็ทีมงานได้เดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ

ต่อยอย่างเดียวครับผม และผมก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคน
ที่ให้กำลังใจผมมาตลอดแล้วก็เชียร์ผมมาตลอด
ผมก็ขอขอบคุณมากครับผม แหลมซึ่ง ผม มีความรัก นะครับ
เอ็นดูเหมือนลูกชายผมแท้ๆคนหนึ่งนะครับ และผมก็ได้ทุ่มเทให้กับแหลม
อย่างเสมอต้นเสมอปลายตลอดมานะครับผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับ
ก็ต้องขอบคุณแหลมนะครับที่ทำตัวดีนะครับ
แล้วก็ไม่หลงลืมตัวเอง แล้วก็ทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย
ถึงแม้เป็นแชมป์เป็นโลกแล้ว ไม่เคยสร้างความหนักใจอะไรให้กับผมเลย
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ ที่ภาคภูมิใจในตัวเจ้าแหลมเป็นอย่างมากนะครับ
ก็ขอให้เจ้าแหลมนั้นรักษาตำแหน่งแชมป์โลกนี้
ให้ยืนยาวนานที่สุดให้รักษาความดีนะครับ
เปรียบเสมือนเกลือที่รักษาความเค็มให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ของพี่แหลมศรีสะเกดนะครับทางครอบครัวเนี่ย
เตรียมหนูนาของโปรดมาให้นะครับแล้วก็มีไข่มดแดงด้วย
คราวที่แล้วนี่ไม่ได้กินแต่คราวนี้ได้แล้วนะครับผม
ก็หลังจากสัมภาษณ์เสร็จคงจะได้มากินของโปรดกันตรงนี้
เทิร์นโปรครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าแล้ว
ซุปเปอร์ไฟล์สามเนี่ยจะเจอกับเอซาด้า
ตามเสียงเรียกร้องหรือไม่ต้องรอติดตามนัทชัยลาบุตร
ก็เป็นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะคะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ถนนเงียบค่ะทุกคนเชียร์เจ้าแหลมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มาติดตามกันต่อไปนะคะว่าไฟล์ต่อไปจะเจอใครสำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ